ไปดูเรื่องของการขับรถกันต่อหน่อยละกัน
เพราะว่าหลายครั้งที่เรามีการรายงานเรื่องของสถิติอุบัติเหตุเนี่ย
สาเหตุหลักเลยก็คือขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดใช่ไหมคะ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่มันจะเพิ่มมากไปกว่านี้ค่ะ

เดี๋ยวจะติดกล้องจับความเร็วแบบไม่ประจำแล้วนะ
จะได้ตรวจสอบกันว่ารถคันไหนเนี่ยที่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด
นายชาครีบำรุงวงผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบความปลอดภัย
งานทางกรมทางหลวงชนบทหรือทชบอกเลยนะคะว่า
จากการเก็บข้อมูลถนนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
นับหมื่นจุดที่ทชเขารับผิดชอบอยู่เนี่ย
สาเหตุของอุบัติเหตุส่วนใหญ่มาจากผู้ขับขี่ที่ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด

จะเอาเทคโนโลยีมาช่วยควบคุมพฤติกรรมของผู้ขับขี่เลยละกัน
เช่นการศึกษาการติดตั้งกล้องจับความเร็ว
แต่ก็ต้องพิจารณาเรื่องความคุ้มค่าก่อนนะ
เพราะว่ากล้องพวกนี้ราคามันแพง
ถมถนนชนบทเองก็มีรถผ่านมาได้มากเท่าทางหลวงค่ะ
ก็อาจจะเป็นกล้องแบบเคลื่อนย้ายได้ไม่ได้เป็นกล้องประจำจุด
ก็จะมีการจัดทำกล่องประจำไม่ให้ผู้ขับขี่เดาได้ว่า
เอ๊ตกลงมันมีกล้องประจำหรือไม่มี
คือเหมือนเป็นกล่องมาแต่ไม่รู้กล้องกล่องนี้มีกล้องหรือเปล่า

ส่วนการแก้ไขอุบัติเหตุในช่วงที่ผ่านมาของทช.
ในถนนที่มีความเสี่ยงนะคะมีการแก้ไขไปแล้วเก้าร้อยสิบเก้าจุด
ติดตั้งป้ายระวังป้ายจำกัดความเร็ว
ปรับกายภาพของถนนคดโค้งเพราะว่าการตัดถนนเนี่ย
มันบางทีมันได้มาจากที่ดินบริจาคมันก็ไม่ได้เป็นการ
เขาเรียกว่าอะไรอะวางไม่ได้วางถนนวางแบบแผนโลจิสติกมาแบบที่ถูกที่ควร
จากนี้จะมีการป้องกันอุบัติเหตุเน้นให้ใช้ความรู้เรื่องการเก็บข้อมูลอุบัติเหตุ
ใช้หลักวิศวกรรมป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยอำนาจตำรวจภูทรแหละ เพราะว่าทชเองไม่ได้มีเจ้าหน้าที่
ในการจับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนเหมือนกรมทางหลวงที่เขามีตำรวจทางหลวงคอยดูแลค่ะ
สำหรับผลการแก้ไขอุบัติเหตุของทชถือว่าดีนะเพราะว่ามันลดลงถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าเลย
อัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลดลงถึงร้อยละ
จากตัวเลขการเสียชีวิตที่ปีละ สองหมื่นสองพัน ต่อปีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้นมาก
สามารถใช้เป็นต้นแบบการทำงานด้านความปลอดภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งมีสถิติและสาเหตุไม่ต่างจากถนนของทชเลย
คุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าโอ้โหน้องเมื่อสักครู่หัวร้อนจังเลย
ทำไมคนสมัยนี้หัวร้อนกันได้มากขนาดนี้